เช้าสดใสกลับมาในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปที่ นี่เลยครับจังหวัดอ่างทองที่นั่นเนี่ยเขามีไอเดียดีนะครับใน การที่จะสร้างรายได้เสริมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งก็เป็นตำรวจภูธรรมศักดิ์นี่แหละครับ ที่เขามีรายได้ที่เป็นค่ะ รายได้เสริมขึ้นมา เป็นพื้นที่คลอง ค่ะ
รวจภูธรรามศักดิ์อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็ถูกปรับให้เป็นพื้นที่ในการเลี้ยงกบเลี้ยง ปลาในกระชังนะครับเพื่อ สนองนโยบายเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ เรื่องนี้นะครับพันตำรวจโทฤทธิ์ สิริเทพสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรรามศักดิ์เห็นว่าหน้าโค่ะ อืมอ๋อรงพักเนี่ยเป็นคลองสี

ซึ่งปลาและกบที่เลี้ยงได้ในครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าจะนำไปเป็นทุนอาหารกลางวันให้กับตำรวจภูธรรมศักดิ์และยังสามารถนำไปปรับใช้ในการทำอาชีพเสริมสร้างรายได้ลดรายจ่ายในครอบครัวอีกด้วยก็น่าชื่นใจแทนตำรวจแถวนั้นนะครับ ค่ะก็เป็นการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำ